เอาล่ะมาดูเรื่องของนะครับการไปรักษาตัวของคุณทักษิณ
ก็มีความเห็นมาจากอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรแล้วก็ยังไม่มีเหตุผลที่สมควร
ที่จะให้นายทักษิณชินวัฒน์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่น
นอกจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับส่วนเรื่องของการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ
สามารถทำได้ทันทีแต่คุณผู้ชมครับในการสัมภาษณ์ครั้งนี้
อาจารย์วิศนุประกาศวางมือทางการเมืองฮะประกาศวางมือทางการเมืองเลยนะครับ
เอามาดูเรื่องของ นายทักษิณก่อน คืออาจารย์วิษณุยืนยันว่านายทักษิณเนี่ยนะครับนะครับ
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอาการล่าสุดยังทรงตัวนะครับ
เข้าใจว่าเป็นเรื่องของสุขภาพจิตที่ส่งผลต่อกายนะครับ
แล้วก็จะมีกรอบระยะเวลาอยู่โรงพยาบาลแค่ไหนเนี่ย
ต้องฟังความเห็นจากคณะแพทย์ นายวิษณุบอกว่ามีรัฐมนตรีสองคน
เคยมีรัฐมนตรีสองคนเล่าให้ฟังว่าช่วงที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยึดอำนาจแล้วถูกควบคุมตัวนะครับแม้จะเป็นบ้านพักสะดวกสบาย
ความดันก็ยังพุ่งสูงถึงสองร้อยจึงเป็นเรื่องที่ต้องเห็นใจเพราะมันเป็นไปได้
ส่วนความเป็นไปได้ที่นายทักษิณจะย้ายนะครับไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
นายวิศนุฟันทงว่าไม่ควรและยังไม่เห็นว่ามีเหตุผลที่สมควรด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลของรัฐแห่งอื่นก็ตาม
สำหรับเหตุที่จะย้ายตัวจากโรงพยาบาลราชธรรมนะครับก็คือไม่มีแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
จึงต้องย้ายมาโรงพยาบาลตำรวจที่มีแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่นะครับ
ทั้งจากราชธรรมตำรวจมาควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนประเด็นการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษนะครับนายวิศนุบอกว่าสามารถยื่นได้เลยนะ
ข้อที่สองอาการยังยังทรงผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วย
มันเลยกระทบร่างกาย ขณะตอนคสช.ยึดอำนาจท่านถูกเชิญตัวไปควบคุมไว้
บ้านช่องกระแสนที่จะสบายความดันขึ้นสองร้อยทุกวัน
ผมไม่เอ่ยนะเป็นใครสองคนมาบอกผมอย่างนั้น ซึ่งซึ่งซึ่ง
ซึ่งก็ต้องเห็นใจว่ามันมันเป็นไปได้

รายได้ นะแม้ว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เก้าเคย อำนาจของคสช ยึดอำนาจต้องเชิญ
คิดแบบนี้มาแล้วแต่อีกแปดปีถัดมานะครับ

โอ้โหบอกแบบนี้เลยเพราะว่าขณะนี้นะครับ
ท่านป่วยและต้องฟอกไตด้วย
ไม่จำเป็นต้องส่งมอบงานรองนายก
เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะมารับมอบงานนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าจะเป็นการปิดประตู

ข้อที่สี่อาจจะมีการเชิญไป

ผมจะมีบ้างแต่ผมก็คิดอย่างนี้เมื่อปีสี่เก้านะ
แต่อีกแปดปีต่อมาก็มีเหตุได้กลับมาอีก
แต่ครั้งนี้หวังว่าไม่มีเหตุแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วย
อาจารย์วิษณุเครืองามถือว่าเป็นท่านหนึ่งนะครับ
ที่แม่ ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรียาวนานต่อเนื่องหลายสมัยครับ